รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวที่แรงที่สุด
แซงทุกข่าว พาดหัวทุกวันอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
อยู่ในรายการข่าวแบบพื้นที่เต็มเลยนะครับ
ข่าวของคุณเปรมชัยกรรณสูตร
ปลุกให้คนสนใจกับข่าวนี้
ปลุกจิตสำนึกให้คนหันมาหวงแหนผืนป่าสัตว์ป่า
ปลุกให้คนลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรม
เพราะคนเกรงว่าผู้ต้องหาเป็นอภิมหาเศรษฐี
มีเงินเยอะเดี๋ยวจะไม่ยุติธรรม
กฎหมายจะไม่เข้มแข็งการบังคับใช้กฎหมายในที่สุด
ฉะนั้นประเด็นเรื่องเหล่านี้จะอยู่ในใจคนไปอีกนาน
จนกว่าสารจะตัดสินออกมาแต่ว่าคงไม่เร็วหรอกครับ
เพราะกระบวนการขั้นตอนกว่าตำรวจจะทำสำนวนส่งฟ้อง
ฝ่าอายการจะตรวจสำนวนส่งฟ้องศาล
กว่าสารจะตัดสินสารชั้นต้นตัดสินแล้ว
ถ้าเขาดีอุทธรณ์กว่าสารอุทธรณ์จะตัดสิน
อุทธรณ์แล้วยังไม่ยอมกันอีกถึงสารดีกา
กว่าสารดีกาจะตัดสิน ต้องทำใจว่าเรื่องนี้ไม่เร็ว
และระยะทางหลังจากนี้ไป ข่าวนี้ก็ก็จะอยู่ไม่นานแล้วก็จะเงียบ
ช่วงเวลาจากนี้ไปจนกระทั่งถึงถึงอายการ
จากอายการส่งสารจากศาลชั้นต้นไปสารอุทธรสารดีกา
อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คนก็เลยเป็นห่วงกันว่า
พอถึงเวลานั้นคดีจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้
มีคนตั้งข้อสังเกตพูดกันถึงว่า
ถ้าคุณเปรมชัย ไม่ยอมรับแต่ลูกน้องในทีมยอมรับ
ว่าเขาเป็นคนยิงเป็นคนทำโน่นทำนี่
คุณเปรมชัยไม่รู้เรื่องเลยไปนอนพักอยู่เฉย
ตื่นเช้าขึ้นมามีคนก็เอาเสือเอาอะไรต่ออะไรมา
อ้าว แล้วจะเอาพยานหลักฐานไปไหนไปมัดตัวได้ไหม
ตำรวจเขาก็ตอบว่าเขาพยายามทำเต็มที่
พยานสิ่งแวดล้อมพยานนิติทางวิทยาศาสตร์
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปคุย
กับอดีตอธิบดีกรมคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ซึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นที่รู้จักกันว่าคนนี้แหละ เอาจริง
คนนี้แหละพูดตรงไปตรงมา
คนนี้แหละที่เป็นคนฝากความหวังไว้กับคนในสังคมว่า
เขาจะต่อสู้เรื่องนี้ต่ออ้าวตั้งพักการเมืองชื่อพัก
ทวงคืนผืนป่ามาเปิดพักเปิดรายการใน
กับรายการนี้มาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้มาเป็นแขกเชิญอีกทีหนึ่ง
คุณดำรงพิเดชครับ สวัสดีครับคุณดำรง ครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงคิดยังไง
คือผมเองคาดไม่ถึงนะ ว่าจริงๆแล้วไอ้คดีอย่างเนี้ย อืม
มันไม่ค่อยปรากฏหรอกส่วนใหญ่ผู้มีอิทธิพลก็ลักลอบเข้าไปล่า
โดยที่เจ้าที่รู้มั่งไม่รู้มั่งต่อสู้กันมั่ง
ส่วนใหญ่จับได้เนี่ยเป็นรายชาวบ้านชาวช่องเล็กๆน้อยๆส่งฟ้องศาลเนี่ย
ก็มีตั้งแต่เซซาโวมาทุ่งใหญ่นเรศวรมา
ผมก็เพิ่งเห็นเคสที่สองแก่งกระจานที่จับตำรวจเนี่ย
ที่ไปต้มกบเกือบกินอะไรต่างตอนนี้ก็คดียุติรู้สึกจำคุก
เดือนสิบเดือนแล้วเราไม่รอลงอาญา นะจะต่อสู้ยังไงก็ไม่รู้ล่ะ ฮะฮะ
แต่คดีนี้มันต่างชาวบ้านที่ผ่านมาคดีชาวบ้านทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย
ที่เข้าไปล่าสัตว์เนี่ยสามสี่คนต่างๆ มีนกหนูในถุงย่ามมั่งนิดๆหน่อยๆ
ผมเห็นติดคุกหมดทุกคน ไม่มีรอดสักคน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ อ่าคดีเนี่ยมันดิ้นหลุดลำบาก
คาดการณ์ได้แต่ไปถึงศาลแล้วผมเห็นศาล นอกจากว่า
รอลงอาญาแต่ น้อยมากอืม
แม้จะอ้างว่าไม่ได้ทำคนอื่นทำในกลุ่มนี้
ไปในกลุ่มนี้สี่ห้าคนผมไม่ได้ทำแต่คนอื่นเขาทำก็โดนเหรอ
คือคดีคุณเปรมชัยเนี่ยเขาเขามองว่าคุณเปรมชัยไม่ใช่ลูกน้อง
คุณเปรมชัยใหญ่สุด เป็นคนนำอุปกรณ์เข้าไป

แต่ถ้าเขามาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงอะ

ลูกน้องยิงทำไมไม่ห้ามลูกน้องทำไมไม่แจ้งตอนที่คุณเป็นขอ
คุณเป็นคนขออนุญาตเข้าไปในพื้นที่
ฉะนั้น ถ้าลูกน้องทำผิดคุณจะต้องแจ้งเจ้าที่ให้ทราบ
ถ้าบริสุทธิ์น่ะ นี่คุณไป

ต้มกินกินกันแกงเขียวหวานอะไรผมเห็นในรูป

ฉะนั้นจะอ้างว่าปืนผมจริงผมลูกน้องผมจริง

คุณกินกับเขาหรือเปล่าหรอ
คุณไปอยู่มาสองวันคุณไม่กินข้าวกินปลาเหรอ?
ถ้าคุณเป็นพลเมืองดีคุณต้องรีบมาแจ้งลูกน้องผม
พลาดท่าไปยิงสัตว์ป่ามาแล้วผมรับไม่ได้อย่างนี้

คุณเข้าไปนี่คุณก็ไปอยู่ที่จุดเขาห้ามอยู่แล้ว
คุณขออนุญาตไปเนี่ยเขามีเจ้าที่รออยู่ที่จุดนัดพบอยู่แล้ว แต่ คุณก็ไม่มา เขาก็สง อ่า อ่า
กระทั่งเด็กเนี่ยมันเดินมาดูย้อนกลับมาดูตามมาดูเอ๊ะมันมีรถลอยเส้นทาง
เข้าไปห้วยประชิ เอ๊ะไปยังไง แล้วปืนดังขึ้นอีก ตอนนี้ ผมยังสงสัยว่าไอ้ล่าสัตว์มันล่ากลางวันหรือกลางคืน ถ้าล่ากลางคืนเนี่ยจะต้องมีผู้นำทาง เพราะคุณห่างจากแคมป์ไปร้อยเมตรกลางคืนคุณหลงแล้วนะ กลับ ไม่ถูกแล้วล่ะ อืมเออ อืม อืม
แต่ฟังดูลักษณะน่าจะล่ากลางวัน
คราวนี้ไอ้หนองน้ำเนี่ยมันเป็นที่รวมพลของสัตว์ป่า
ต้องมากินน้ำ ลำห้วยเนี่ยแค่นั้นเองอ่า อ่า

ฉะนั้นโดยประสบการณ์ที่คุณดำรง
เห็นคดีพวกนี้มาเนี่ยโดนหมด
ผมไม่เห็นรอดสักรายส่วนใหญ่เป็นเป็นพวกชนกลุ่มน้อยมาก
อะไรมั่งนะชาวบ้านชาวช่อง ถ้าพายปืนแต๊บ เออ

คือเนี่ยคนให้ผมฝากถามเพราะเขาเป็นห่วง
อย่างที่ว่าเนี่ยถ้ามีใครสักคนหนึ่งในสี่ห้าคนนี้
รับว่าผมเป็นคนยิงนายผมคุณเปรมชัยท่านไม่รู้เรื่อง
ท่านเข้ามาจริงครับปืนท่านจริงครับรถท่านจริงครับ
ท่านมาด้วยจริงก็แต่ท่านไม่รู้เรื่องอะ
ปืนเนี่ยจะใครเจ้าของ ขนมาแต่ปืนลูกลูกปืน
คือศาลเนี่ยเขาดูเจตนา

นซากอาหารก็อยู่ห่างห้าเมตรที่คุณนอน
อันนี้ก็เพียงพอแล้ว โอ้ยไม่ต้องแล้ว
คือการต่อสู้คดีเขาอ้างได้หมดเนี่ย

จะอ้างไม่นู่นไม่นี่ไม่นู่นไม่นี่

ขณะที่คุณเข้าไปคุณไปผิดที่
เขาให้ออกคุณก็ไม่ออก นะฮะ อืม อืม

คุณมีซากเสือดำอยู่กระทั่งรอบสองมาถึงเจอ
ถ้าคุณบริสุทธิ์โอ้ยยิงตายครั้งแรกคุณรีบออกมาเลยไม่ได้

ผมบอกแล้วให้มานอนเฉยๆไม่ยิงสัตว์ป่าอย่างนี้อีก เออถ้าอย่างนั้นสิฟังขึ้น

ฉะนั้น ข้อห่วงใยที่คนก็ห่วงดักทางไปว่าถึงเวลาขึ้นมาแล้วจะสู้แบบนี้จะสู้แบบนั้น
ท่านสุภาพผมรับราชการมากระทั่งเกษียณเนี่ยมีคดีเนี้ยที่ ที่โดนมากที่สุดเก้ากระทง
ปกติเนี่ยล่าสัตว์ป่ามันแค่สองมาตรา มาตราสิบหกมาตราสิบเก้าล่าสัตว์แล้วมีซาก เออ
อย่างอื่นไม่ค่อยมีประกอบหรอกปืนตับปืนอะไรเนี่ยเที่ยวนี้เก้าข้อหาเก้ากระทงต่างกรรมต่างวาระละเอียด
ตำรวจถ้ารองศรีวราทำละเอียดยิบเลยผมอ่านดูแล้วดูคร่าวๆแล้วลำบาก
ความรู้สึกโดยประสบการณ์เนี่ยลำบากที่จะที่จะต่อสู้

ขบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจอายการศาล

ลองออกนอกลู่นอกทางสิ
ออกนอกลู่นอกทาง อยู่ได้ไหมเนี่ย
ตำรวจยังไม่ให้ประกันเลยรอบแรกเห็นไหมปกติคดี
กระป๊อกกระแป้งยังประกันได้กับเศรษฐงเศรษฐี
ตำรวจยังไม่ให้ประกันมาประกันในชั้นศาลหรอก
ทีนี้บ้านเราเนี่ยพอประกันแล้วเนี่ย
มีเครื่องบินเจ็ตไปไหนก็ได้อะไรก็ได้เนี่ย

ป่านนี้ยังหาตัวไม่เจอถึงเวลาขึ้นมาเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องจะหลบหนีไม่หลบหนี
แต่กรรมทางบาปกรรมทางจิตใจมันตามคุณไปตลอดชีวิต

คนเราเนี่ยถ้าเป็นหัวอกเขาหัวอกเรานะ

ผมจะบอกให้เหมือนตายทั้งเป็นเลยนะผมบอกให้
คือกระแสจากสังคมมัน แรงมาก โอ้โห
ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นกระแสแรงอย่างนี้เลย
ตัวเล็กตัวน้อยต่างประเทศต่างประเทศโอ้โห
มีคนเขาตั้งข้อสังเกตกันนะว่า
ชัดขนาดนี้แล้วออกมารับสารภาพเสีย
กระแสสังคมยังไม่กระหน่ำเท่านี้นะ

ถ้าผมรู้จักท่าน ผมก็จะโทรไปบอกว่า
รับสารภาพเถอะแล้วก็กลับใจใหม่
มีเงินเป็นแสนล้านตั้งกองทุนสัตว์ป่าเลยนะ

ที่ผมเคยทำมาผมขอโทษประชาชนทั้งประเทศ

และตั้งกองทุนสัตว์ป่าทั่วประเทศและอุดหนุน กองทุน
ก็ ใช่กลับ มาใหม่มาอีกมุมหนึ่ง กลับมา อ่า
ผมจะบอกคนไทยรับง่ายยอมรับผิดนะ
อย่างนี้มันคุณไปพูดบอกไม่ไม่ปฏิเสธหมดที
คนเนี่ยตำตาหมดมันมันมันลำบาก
ตั้งกองทุนสัตว์ป่านี่ทำยังไงเพื่ออะไรสมมุติสมมุติ
ก็ส่งเสริมพิทักษ์ป่า นะ ให้ช่วย ดูแล ป่า อ๋อ ให้เงินมาก้อนหนึ่ง
สัตว์เจ็บป่วยก็เอามารักษา
อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทย

สัตว์ป่าใครต่างที่เจ็บป่วยรถชนตาย

แล้วก็ปล่อยป่าคืนไป อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยอุดหนุนเกื้อกูล ถ้าออกรูป

แค่ไหว้กราบขอโทษผมไม่เห็นเป็นไรเลย
คดีมันไม่หนักอะไรไม่ถึงขั้นประหารชีวิต แต่
แต่กระแสเนี่ยเรื่องสังคมในด้านจิตใจ
มันหนักกว่าลงโทษนะมันหนักกว่าอย่างอื่น

เดี๋ยวจะต่อต้านทนายความอีก

เพราะว่าสิ่งที่ทนายบอกที่คุณเปรมชัยบอกมันก็

คุณบอกคุณไม่เคยเข้าเขาขุดแป๊บเดียว

เกิด คนเขาเปิดเผยเขาส่งกันมาระบบอืม

ตอนที่นั่งเป็นอธิบดีอยู่มีไหม?
พวกเศรษฐีพวกชอบล่าสัตว์เป็นงานอดิเลก
พยายามติดต่อเข้ามาขอเข้าไปหน่อย
ลูกน้องมารายงานว่ามีมีไหมลักษ

ไม่มี แต่แอบเข้าไปต่างๆอาจจะมี
พระธุดงค์สองร้อยสามร้อยรูปขอเข้าทุ่งใหญ่นเรศวร
เดินทุดงเนี่ย เส้นใหญ่ด้วย เออ
ผมยังไม่ให้เลยเพราะเป็นห่วงพระ
เพราะเกิดช้างป่ากระทืบตายสักสิบองค์มรณภาพขึ้นมา

เอาพระไปเดินทุ่งใหญ่นเรศวรเดินธุดงค์อะ
แล้วสัตว์ป่ามันชุกชุมคนพระสองสามร้อยต้องหุงข้าวใส่
เหลืองเต็มทุ่งใหญ่หมดสัตว์ป่าจะยังไง

มาบีบผมผมก็ไม่ให้ตอนนั้นผู้ใหญ่ด้วย
เรื่องที่สองแรลลี่อีกเนี่ยทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาฟ้องร้องผม
คนแรกผมไม่ให้ขนหน้าฝน ขึ้นลงขึ้นศาลก็จบกันไปแล้วไม่ว่ากัน
ก็เป็นอยู่อย่างนี้คราวนี้มันปิดไปได้หน่วยเขาก็เปิดซะ
ให้เป็นที่จุดที่ปลอดภัยที่อยู่กับใกล้พิทักษ์ไม่ไปไหน
แขกไปพักนอนศึกษาธรรมชาติได้เขาก็เก็บค่ายี่สิบบาทสามสิบบาท
เป็นค่าสวัสดิการพิทักษ์ป่าไปก็เป็นอย่างนี้มาตลอดไม่มีอะไร
แต่ลายเนี้ยมันมีลึกกว่านั้นไง ไม่ใช่ข้าวแบบธรรมดายี่สิบสามสิบบาทอืม
หนังสือเนี่ยมันยังไม่อนุญาตจากเช็คทั้งหมดเนี่ย ทำมาแล้วจริง ๆ เรื่องนี้อำนาจแค่นี้ เออ
มันเป็นอำนาจของพอสำนักบ้านโป่งแค่นั้นแหละ
หนึ่งการเข้าไปเช้าเย็นกลับหัวหน้าหน่วยได้เลย
สองไปค้างคืนไม่ใช่บ้านพักไม่ถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยหัวหน้าสำนักได้
แต่ถ้าค้างบ้านพักถ่ายทำภาพยนตร์ต้องพอสำนักกรุงเทพ
คือสมัยหนึ่งนะตอนผมหนุ่มนะ ผมจะมีเพื่อนพวกที่มีฐานะ
ก็ไปซื้อปืนกันมาเสาร์อาทิตย์ไปแล้วไปป่าปลาจีนไปป่าเมืองกาญ
ไปล่าสัตว์ แล้วก็ถามว่ามันมันมีความสุขมากนะเขาบอกนะ
มีความสุขมากมันเหมือนได้พิชิต ได้เป็นผู้ชนะได้เป็นผู้พิชิต
มีความสุข หลังๆนี้ยังเป็นอยู่ไหม
คือลายของคุณเปรมชัยเนี่ยเขาอยากจะกินเนื้อเก้งเนื้อกวางกระทิงอยู่กับบ้าน โอ้โถ
คนโอ้โหมารอบทิศแต่ความสุขมันคนละอย่าง

สิ่งที่ล่ามากับมือหรือลูกน้องล่าเนี่ยในป่ากินอยู่มันมีความสุขด้านจิตใจ
ไอ้จิตใจเนี่ยมันเป็นเงินซื้อไม่ได้ไง
เขามาอยู่แต่ห้องแอร์ปูพงปูพรมปูนี่ปูนี่แต่ส่วนหนึ่งอยากจะเบนเบนชีวิตไปอยู่ลักษณะอย่างนั้นบ้างผมเข้าใจเขาไง แต่เขาประมาท ไปไง อันนี้อันนี้บางคนไอ้ไอ้พงเทพกระโดนชำนาญแนะนำว่าอย่างนี้ต้องไปหาหมอเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม อืม ชอบไม่ เหมือนกันไม่ใช่อย่างนั้นคน เรามันชอบไม่เหมือนกัน เหมือน ชอบศีลสมาธิก็ไปอีกทางเขาไม่ได้คนบ้า แต่จิตใจเขาไปอีกทางนั่งสมาธิอีกคนชอบขับรถเก๋งเป็นชีวิตจิต

ด้านจิตใจเขาก็ ชอบทางด้านนี้ แต่ว่าวิถีชีวิตเนี่ยเขาประมาทมากไปประมาทคิดไม่ถึง อืมอืม
การ เข้า มาเนี่ยไม่ตรวจรถตรวจอะไรเนี่ยเขาถือว่าเด็กพวกนี้ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว คิดไม่ ถึง
ลูกจ้างพิทักษ์ป่าชาวบ้านจะไปทำอะไรหัวหน้าหน่วยก็อยู่อีกที่นึง
ประมาทเนี่ย ขนาดพิทักษ์ป่ามาเชิญออกก็ยังไม่ออกเลย อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ คุณดำรงบอกคาดไม่ถึงเรื่องพฤติกรรมนะ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมก็คาดไม่ถึงนะว่าคนเนี่ย
พอเห็นเรื่องนี้แล้วมีจิตกระแสจิตที่จะอนุรักษ์ผืนป่าสงสารเสือ
เรียกร้องมีกระแสที่เรียกว่าอนุรักษ์ขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้
คือไอ้สัตว์ที่ล่านะคุณสุภาพ ถ้ามันเป็นเก้งเป็นกวางเป็นอะไร
เห็นเห็นมันก็ไม่เท่าไรมันมีเสือดำ คราวนี้ไอ้เสือดำเนี่ย เสือดำ
มันเป็นแปลกเป็นสัตว์ที่แปลก พ่อแม่เสือดาวเป็นเสือชนิดเดียวกัน
ออกลูกมาเนี่ยถ้าหากว่าสองตัวก็ยังไม่มีดำแต่ถ้ามีตัวที่สามจะดำ
สองหนึ่ง อ่าแต่ถ้าไอ้ดำต่อไอ้ดำผสมกันเนี่ย
สองตัวออกมาเป็นไอ้เหลืองสองตัว ต้อง มีตัวที่สามถึงจะดำ อา อ๋อ
สัญชาตญาณเสือดาวจะออกลูกตัวเดียวส่วนใหญ่เลย สองตัวนี่ก็ยากสามสาสหัสฮะ
แล้วพอมีลูกโตปั๊บสมมุติถ้ามีลูกสองตัวตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้จะต้องขับออกไป ตั้งแต่หนุ่มๆตัวเมียยังอยู่ต่อ อืม
และจะดินแดนใครดินแดนมันเสือดำเสือดาวจะมีดินแดนของตัวเอง

เอาละเวลาเราหมดสรุปว่า
เรื่องนี้สิ่งที่จะต้องจับตามองในสายตาอดีตอธิบดีที่ดูแลป่ามาก่อน
ควรจะควรจะมองอะไร
คือวันนี้เราต้องมาแยกแยะกฎหมายแล้วนะฮะ

ใช่กระรอกตัวเดียวเนี่ยสัตว์ป่าคุ้มครองกับช้างตัวสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย
โทษสี่ปีสี่เดือนไอ้สี่ปีปรับสี่หมื่นเท่ากันอ่า
เพราะฉะนั้นมันต้องแยกเป็นหมวดหมู่สัตว์ใหญ่สัตว์กลางสัตว์เล็ก
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ปีก แยกเป็นความผิดนะ
อย่างสัตว์ป่าสงวนอย่างสงวนคุ้มครองเนี่ย

อืมอืมเอาล่ะท่านผู้ชมครับมีเวลาไม่มากนะ
แต่ว่าท่านฟังแล้ว
ท่านได้ข้อสรุปได้มองเห็นอะไรหลายอย่าง
กับดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มาเป็นแขกเชิญของเราในช่วงที่
ข่าวของคุณเปรมชัยกำลังร้อนระอุอยู่

ขอบคุณคุณดำรงที่มาเป็นแขกเชิญของเราครับ
สวัสดีครับ คุณดำรงผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ